มาดูข่าวเกี่ยวกับมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีหลงเข้าไปในป่าชุมชน
อยู่บริเวณเส้นทางสายตากแม่สอด
หายไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะค้นหาตัวล่าสุด
ใช้วิธีเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบิน
แต่ว่าก็ยังไร้วี่แววอยู่นะคะ
คนที่หลงป่าศูนย์หายไปคือนายชนะบัวประพายพงศ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
มีนิสัยที่ชอบเดินป่าหาของป่า
หายตัวไปตั้งแต่ สิบห้า เมษายน
และนางดอกรักบัวประภัยพงศ์พันรยานะคะ
ก็ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือเอาไว้ค่ะ
โดยวันดังกล่าวลูกสาวเห็นว่านายชนะ

ก่อนจะเดินข้ามถนนเข้าไปในป่าชุมชน
ซึ่งเป็นปากทางเข้าป่าชุมชนอยู่ตรงข้าม
กับบ้านริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง

ตอนแรกคิดว่าขึ้นรถเดินทางไปหาลูกที่จังหวัดแพร่
แต่ทีนี้สอบถามไปบอกไม่ได้เดินทางไปหาลูก
ก็เลยพยายามให้ญาติพี่น้องช่วยกันตามหาเองก่อน
แต่สุดความสามารถจริงๆนะคะก็เลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่ขอความช่วยเหลือ
ต่อมาตำรวจทหารและชุดชรบตำบลแม่ท้อ
ร่วมกันเดินเท้าแบบหน้ากระดานเข้าไปในป่าชุมชนแห่งนี้
ซึ่งติดต่อซึ่งเป็นเขตติดต่อกับหมู่ที่แปดและหมู่ที่สิบเอ็ดพื้นที่รวมก็มากกว่า สองหมื่นห้าพัน ไร่นะคะ
จากนั้นประสานตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ ค่ายพระเจ้าตาก
เฮลิคอปเตอร์ของหน่วยบินขึ้นสำรวจ
พร้อมเจ้าหน้าที่และชาวบ้านที่ชำนาญพื้นที่
ลาดตระเวนในพื้นที่ผืนป่าชุมชน
ซึ่งเป็นภูเขาใหญ่น้อยสลับซับซ้อนกันไปค่ะ
โดยหวังว่าจะพบตัวของนายชัยชนะ
ซึ่งอาจจะหลงป่าหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บ

แต่ว่าก็ยังไม่พบนะคะทำให้ทำให้ต้องยกเลิกภารกิจ
ขณะเดียวกันชุดภาคพื้นดินออกติดตามต่อ

ยุติการค้นหาเนื่องจากเป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะ
และจะวางแผนค้นหาอีกครั้งวันนี้ค่ะ